เมื่อวานนี้ก็เกิดเหตุบุกยิงอย่างอุกอาจนะคะ
ผู้เสียชีวิตคือเสียสดเป็นเศรษฐีหนุ่ม

ขณะที่คนร้ายมาก่อเหตุคือภรรยาก็อยู่ตรงนั้นด้วย
ซึ่งตำรวจก็มุ่งปมค่ะไปที่ประเด็นของมรดกเลือด
เพราะว่าผู้ตายเองเพิ่งได้รับมรดกจากพ่อบุญธรรม
หลายสิบล้านนะคะดูนาทีนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
เป็นนาทีที่คนร้ายคาดว่าน่าจะมาประมาณสักสองคน
ขับรถเข้ามาบุกยิงนายวสันแก้วชนลครามหรือว่าเสียสด
อายุ สามสิบเอ็ด ปี ยิง สาม นัดจนเสียชีวิตนะคะ
เมื่อช่วงเช้าวานนี้หน้าโรงเก็บรถภายในบ้านพัก
ในพื้นที่หมู่ สิบสอง ที่ตำบลนาศักดิ์อำเภอสวีจังหวัดชุมพรค่ะ
คนในวงกลมเนี่ยเสียสดนะแล้วก็คนที่ออกมายืนดูคือภรรยานะ
ค่ะแล้วก็หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะตำรวจได้รับแจ้ง
ก็รีบเข้าไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ
ก็พบว่าที่หน้าประตูโรงเก็บรถข้างบ้านเนี่ย
พบศพของเสียสดสภาพคือนอนคว่ำหน้า
แล้วก็มีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามมสามนัด
ที่บริเวณกลางหน้าอกลำคอหัวไหล่ด้านซ้าย
ครับ เนี่ยช่วงจังหวะที่ยิงเนี่ยนะฮะ
แล้วก็จุดที่เกิดเหตุก็พบปลอกกระสุนตกอยู่สามปลอก
แล้วก็มีรอยของล้อรถกระบะของคนร้ายเนี่ยค่ะ
คันนี้ที่ขับเข้ามาก่อเหตุ
แล้วจากการสอบสวนนางสาวปรัชญานี
สะทองเลื่อนอายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นภรรยาของเสี่ยสด
ก็ให้การค่ะบอกว่านายวสันเนี่ย
ขับรถกลับมาจากไปส่งลูกสาวที่โรงเรียน
ตอนที่กำลังเลี้ยวรถเข้าไปจอดในโรงรถ
ปรากฏว่าอยู่ดีมีกระบะสีดำที่คุณผู้ชมเห็น
ใช่ค่ะกระบะสีดำไม่ทราบยี่ห้อ
เข้ามาจอดหน้าบ้านแล้วผู้ชายลงมาจากรถ
เดินไปหาสามีเหมือนกับเอาเอกสารบางอย่าง

ใช่ค่ะคือคุยกันอยู่หน้าประตูโรงรถนั่นแหละ
ซึ่งภรรยาก็เห็นว่าก็ยืนคุยกันมีฝนตกลงมาปล่อย
ก็เลยตะโกนไปเข้ามานั่งคุยในบ้านก่อน
เท่านั้นแหละคุณผู้ชมยังไม่ทันขาดคำ

ทีนี้พอภรรยาเห็นสามีถูกยิงล้มก็ตกใจนะคะ
รีบวิ่งเข้าบ้านปิดล็อกประตูทันที
แล้วก็ได้ยินเสียงคนร้ายขับรถออกไป
ก็เลยโทรศัพท์แจ้งตำรวจฟังเสียงภรรยาของเสียสดค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากเรื่องปมของมรดกเลือด

เนื่องจากผู้ตายเนี่ยเพิ่งรับมรดกหลายสิบล้านบาท
จากพ่อบุญธรรมที่ตกระเบียงเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำเมื่อหกเดือนก่อน
มรดกที่ได้รับกว่า สิบ ล้านบาท
ก็มีทั้งถี่ดินทั้งสวนทุเรียนสวนยางพารา
รวมถึงทรัพย์สินอื่นอีกจำนวนมาก
ทั้งในพื้นที่ของอำเภอสวีอำเภอท่าแซะ
ตรงนี้แหละค่ะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ก็เลยคาดการณ์ว่า
อาจจะเป็นชนวนสังหารโหด
แต่เจ้าหน้าที่ก็บอกว่ายังไม่ตัดประเด็นเรื่องความขัดแย้งส่วนตัว
ทิ้งไปนะคะ โดยจะมีการเรียกผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย
มาสอบปากคำรวมถึงรวบรวมพยานหลักฐานต่างเพิ่มเติม
เพื่อติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายมาดำเนินการทางกฎหมายต่อไปค่ะ